อะไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งคดีนี้ท่านผู้ชมยังจำได้ไหมครับ
พัทธลุงเนี่ยผู้ที่เสียชีวิตที่ชื่อว่าก้อยนะฮะ
ไม่น่าเชื่อนะครับสืบไปสืบมามันก็เป็นเรื่องของหนี้สินเหมือนกัน
ค่ะเพราะตั้งแต่ต้นเลยคนในครอบครัวสงสัยว่า
ใช่เรื่องที่เป็นหนี้วงแชร์อยู่วงหนึ่งหรือเปล่า โอ้โหนี่ออกหมายจับมาสองคนเนี่ย
คือเพื่อนสนิทของผู้ตาย แล้วเป็นหนี้แชร์จริงนะฮะ
ถึงขั้นฆ่ากันตายเอาศพไปทิ้งนะครับทุกผู้ชมครับ
ถ้าทุกผู้ชมยังจำได้นะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยศพของน้องก้อยเนี่ย
ชาปนกิจไปแล้วแต่แม่ของน้องก้อยบอกว่า
จนกว่าเจ้าหน้าที่จะจับตัวคนก่อเหตุได้ครับ
จัดไปเลยไม่ต้องตามนี่ตั้งแต่เดี๋ยวมานี่ก็แต่ว่าไป จัดการอะไรพวกที่

นี่ฮะนางปรีดานะครับ แม่ของนางสาวจิราพรเพชรรัตน์
หรือว่าน้องก้อยวัยยี่สิบแปดปี ที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะฮะ
ก็ยืนคุยกับเท่ากระดูกของลูกสาว
ในเมนของวัดท่าสัมเภาเหนือนะครับอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงนะฮะ
หลังจากชาปนกิจศพไป ชาปนกิจศพไปเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คุณนางแม่ปรีดาเนี่ยนะฮะนางปรีดาเนี่ยแม่ของน้องก้อยเนี่ยบอกว่า
ขอให้ลูกสาวช่วยนำทางให้ตำรวจเนี่ยจับคนร้ายให้ได้
คนที่ร่วมกันอุ้มน้องก้อยไปทำร้ายจนเสียชีวิต

หลังจากนั้นก็ยืนร้องไห้มองเท่ากระดูกของลูกสาว นี่คือน้องก้อยนะฮะภาพในช่วงเวลาต่างๆของเธอนะครับ
ที่เราได้มานะครับหลังจากที่มีคดีนี้เกิดขึ้น คือนางปรีดาเนี่ยบอกว่าขอให้ลูกสาวเนี่ยนำทางให้เจ้าหน้าที่จับคนร้ายให้ได้
พอดูเท่ากระดูกลูกสาวเสร็จนี้ฮะ เธอก็ไปนั่งอยู่ ตรงบันไดเมนเนี่ยทางขึ้นตรงเนี้ยนะฮะ
มองลูกศิษย์วัดกวาดเท่ากระดูกของลูกสาวนะคือต้องกวาดจากรางวางศพนะฮะให้หล่นลงไปในถาดด้านล่างนะครับ
แต่เธอยังไม่ทำพิธีเก็บกระดูกนะฮะเธอยังไม่ทำพิธีปกติต้องมีพิธีเก็บกระดูกด้วย
เธอบอกว่าจะฝากเอาไว้ที่วัดตรงนี้ก่อนนะ จนกว่าเจ้าหน้าที่จะจับคนร้ายได้นะครับ
เธอบอกว่าเท่าที่ดูเนี่ยกระดูกลูกสาวเป็นสีขาวนะตามความเชื่อก็หมายถึงว่าคนตายน่าจะหมดห่วงนะฮะ
เป็นคนที่หมดอายุขายแล้วจริงนี่นะฮะ นางปรีดาเนี่ย บอกว่ามันเจ็บปวดเกินจะบรรยาย
ไม่มีแม่คนไหนเนี่ยอยากจะมาเผาศพลูกมาเก็บกระดูกลูกนะครับ
เพราะว่าแม่นี่ก็อุ้มท้องลูกมาตั้งเก้าเดือนนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยต้องมาเผาลูกมาเก็บกระดูกลูก
ลูกศิษย์วัดนำเท่ากระดูกของน้องก้อยเนี่ยในแผ่นรองสังกษีใต้เมนออกมานะครับ
แล้วตอนนี้ได้เทกระดูกของน้องก้อยใส่ถังที่มีถุงดำรองไว้อยู่นะ
แล้วเดี๋ยวรอให้ทางญาติเนี่ยเขามาทำพิธีเก็บกระดูก
ทำพิธีดับธาตุตามประเพณีอีกครั้งหนึ่ง
จะฝากไว้กับวัดแบบนี้ก่อนนะครับ
จนกว่าตำรวจจะจับคนร้ายได้
ปรีดาบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าจะรอจนกว่าตำรวจเนี่ยจับคนร้ายได้
คนร้ายที่ฆ่าลูกสาวนะ
เพราะคดีนี้ถือว่ามันโหดเยี่ยมเกินไป
ตอนนี้รู้สึกดีใจที่ตำรวจออกหมายจับผู้ต้องหาได้แล้วสองคน
ครอบครัวก็ฝากความหวังทั้งหมดเอาไว้กับตำรวจ
รวมทั้งสื่อมวลชนด้วย ที่มาช่วยติดตามเกาะติดคดีของลูกสาว
ช่วยจับให้ได้นะช่วยจับให้ได้ที่เด่นดูปลาเนี่ยเหรอ

บ้านแม่นี่ตามานแบบนี้ไม่ได้รู้

เท่ากระดูกก็ฝากไว้ที่วัดก่อนครับเดี๋ยวรอคดีคืบหน้าแล้ว
คุณแม่จะมาทำพิธีอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ค่ะทีนี้ค่ะ
มาดูคดีนี้กันอีกรอบหนึ่งนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้
เราเคยนำเสนอไปเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงค่ำสองสิงหาคม
มีชาวบ้านไปตกปลาแล้วก็พบศพนางสาวจิราพรหรือน้องก้อยอะค่ะ
ถูกทิ้งอยู่ในป่าริมคลองชลประธานในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุง
แล้วสภาพศพก็คือถูกห่อด้วยผ้าห่มมีแบบคล้ายผ้าปูที่นอนอะนะ
แล้วก็เชือกมัดเอาไว้ ถูกยิงนะคะด้วยปืนไม่ทราบขนาด
ที่ลำตัวเนี่ยมีแผลอยู่ห้าแผลที่ไทยทอยมีร่องรอยถูกทุบด้วยของแข็ง
ทีนี้ค่ะได้ข้อมูลมาว่าเมื่อช่วงเย็นสามสิบกรกฎาคม
ก้อยผู้เสียชีวิตเนี่ยถูกผู้ชายสองคนฉุดขึ้นรถ
เป็นรถกระบะอีซูซูสีขาวที่หน้าบ้านเช่าริมถนนเขาชัยสน
เขตเทศบาลตำบลเขาชัยสนที่อำเภอเขาชัยสนพัทธลุง
คือมันห่างจากจุดที่พบศพประมาณสิบสามกิโล
หลังเกิดเหตุว่ามีคนเห็นว่าน้องก้อยถูกผู้ชายฉุดขึ้นรถเนี่ยนะคะ
น้องก้อยโทรหาแม่ ให้แม่เนี่ยเอาเงินมาจ่ายหน่อย
เป็นลักษณะคล้ายกับค่าไถ่อะหกหมื่นบาท
แต่มันก็เป็นเงินหนี้นะคะเป็นลักษณะของการติดหนี้แชร์
ทีนี้มีการต่อรองกันว่าสามหมื่นบาทได้ไหม มีการขีดเส้นตายเอาไว้ว่าเที่ยงสามสิบเอ็ดกรกฎาคม
ต้องหาเงินมาให้ได้นะยอมลดให้เป็นสามหมื่นบาท
แต่แม่บอกว่ามันหาไม่ทันหรอกไม่ได้ให้เวลาแม่เลย
แม่หาไม่ทันแต่แม่พยายามหานะคุณผู้ชมแม่พยายามมากแต่มันไม่ทัน
ก็พยายามจะติดต่อหาลูกสาวติดต่อกลับไปติดต่อไม่ได้
รู้อีกทีก็คือลูกสาวถูกพบกลายเป็นศพทิ้งอยู่ริมคลองเนี่ยค่ะ ทีนี้ค่ะเมื่อวานนี้ศาลจังหวัดพัทลุง
แปดข้อหานักค่ะสองคนนี้เขาเป็นสามีภรรยากัน
และประเด็นคือนางหมวยอะค่ะ ผู้ต้องหาคนนี้ค่ะ
ก็เป็นลักษณะของการกู้เงินเล่นแชร์กับผู้หญิงที่ชื่อมาดาม
มีการค้ำประกันให้กันและกันแต่น้องก้อยไม่มีเงินไปใช้
ไม่มีเงินไปจ่ายอะผิดนัดชำระหนี้อะ
หนี้ก็เลยให้หมวยกับสามีมาตามทวงหนี้กับน้องก้อย
แล้วหมวยกับสามีก็มาลงมือก่อเหตุแบบนี้ ทีเนี้ยค่ะ
ผู้ชายอีกคนเนี่ยค่ะคือมีพยานเขาเห็นว่าลงไปช่วยในเจมส์
ฉุดกระชากน้องก้อยขึ้นรถกระบะค่ะเพราะว่ามีคนเห็นว่าเป็นผู้ชายสองคนใช่ไหมคะ
คนหนึ่งแน่แล้วก็คือในเจมส์ที่เป็นสามีที่เป็นสามีของนางหมวย
ผู้ชายอีกคนเนี่ยเป็นใครเพราะพยานเขาเห็นว่ามันสองคน
ผู้ชายที่ฉุดน้องก้อยขึ้นรถตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถออกหมายจับได้
เพราะหลักฐานยังไม่ชัดเดี๋ยวรอก่อนนะคะ
ตำรวจบอกว่ารอก่อนรอหลักฐานให้มันชัดเจนก่อน
ตำรวจก็เลยไปค้นบ้านของนางหมวยกับในเจมส์สองผู้ต้องหาคนนี้ที่เป็นสามีภรรยากัน
ในพื้นที่หมู่แปดตำบลควนขนุนอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุง
เจอแต่ปู่เจอพ่อเจอน้องอยู่ที่บ้าน
กุญแจสำรองของรถกระบะหนึ่งดอก
แล้วก็ยึดโทรศัพท์มือถือยึดซิมการ์ดมา
ไปเจอกางเกงยีนขาสั้นของนางหมวย
มันคล้ายกับที่นางหมวยใส่ในวันที่น้องก้อยหายตัวไปค่ะ

ไปตรวจสอบกับวัตถุพยานที่ยึดได้ก่อนหน้านี้ด้วย
ตำรวจก็เลยให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ค่ะ
สันนิษฐานว่าหลังจากน้องก้อยเนี่ยนะ
ถูกอุ้มไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุ
คาดว่าน่าจะมีการกระทำชำราวเกิดขึ้นนะคะ
ตำรวจบอกน่าจะมีการกระทำชำราว
น่าจะมีการทำร้ายร่างกายด้วย
ระหว่างนั้นตัวหมวยเนี่ย
ขับกระบะอีซูซูสี่ประตูสีขาว
ซื้อของกินที่ปั๊มใกล้กับที่เกิดเหตุ
และคาดว่าน้องก้อยเนี่ยค่ะ
ถูกทรมานด้วยคุณผู้ชม
เหมือนกับว่าให้น้องก้อยอดข้าวอดน้ำ
เพราะว่าจากการชนะสูตรศพอะค่ะ
ก้อยไม่มีอาหารอยู่ในกระเพาะอาหารเลย
มีแต่ของเหลวของเหลวในกระเพาะนิดเดียว

แล้วน้องก้อยคงจะพยายามหนีนะคะ
คนร้ายก็เลยใช้ของแข็งตีที่ไทยทอย
หลังจากนั้นยิงซ้ำจนน้องก้อยเสียชีวิต
แล้วก็ห่อศพอำพลางศพ
เอาศพไปทิ้งริมคลองชนลประธานค่ะโอ้โห
ถ้าเป็นแบบนี้จริงตามที่ตำรวจบอกมันก็โหดเยี่ยมมากนะคะ
ครับ วันนี้เราไปที่บ้านของหมวยนะฮะ

ผู้ต้องหาบ้านอยู่ที่หมู่แปดตะบนควนขนุนนะฮะ
ได้เจอกับปู่แล้วก็พ่อของหมวยนะฮะ
คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราก็ไปคุยด้วยนะครับ
คุณนฤทธบุญนิ่มได้คุยกับพ่อของนางสาวหมวยนะฮะ
คือพ่อบอกว่ายังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
แต่ก็ไม่คิดว่าลูกสาวเนี่ยจะลงมือฆ่าก้อย

ที่ตำรวจมาค้นบ้านเพื่อหาหลักฐานเนี่ย
ทางครอบครัวก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ยืนยันว่าวันเกิดเหตุลูกสาวอยู่บ้านเลี้ยงลูกชายอายุขวบเศษ

ที่มีภาพจากกล้องวงจรปิด
บอกว่าลูกสาวใส่กางเกงลายการ์ตูนไปซื้อของที่ปั๊มน้ำมันแถวบ้าน

เพราะต้องออกไปซื้อของให้กับลูกเท่านั้น
หมายถึงหลานวัยหนึ่งขวบเศษเนี่ยนะฮะของคุณลุงที่เราคุยด้วย
ซึ่งพ่อของนางสาวหมวยก็ยังยืนยันกับเรานะครับว่า
ไม่มีเหตุผลอะไรที่หมวยต้องไปฆ่าก้อย
ส่วนเจมส์ที่เป็นลูกเขยที่ถูกออกหมายจับด้วยเนี่ย
แวะเวียนมาแถวบ้านเดือนกว่าแล้ว
เพราะฉะนั้นก็เลยเชื่อว่าทั้งลูกสาวและลูกเขย
ไม่มีส่วนรู้เห็นกับการตายของก้อย
แม่ค้าที่ขายของอยู่ใกล้ใกล้บ้านของหมวยนะครับ
บอกกับคุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าก่อนหน้าจะเกิดเหตุเนี่ย
ผู้ต้องหามาเปิดร้านขายน้ำอยู่แถวนี้นี่แหละ

เพราะหันไปขายออนไลน์แทน
หลังถูกออกหมายจับในคดีของก้อยเนี่ย
ก็ไม่เห็นสามีภรรยาคู่นี้อีกเลยนะ
แต่ว่าส่วนตัวทางแม่ค้าที่เราคุยด้วยเขาบอก

ว่าจะมีส่วนร่วมในการฆ่าคนกันขนาดนี้ได้
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยครับเขาเปิดร้านอยู่ไหมครับ หรือว่าปิดร้านนานแล้วแหละ ก็ก่อนเกิดเหตุก็ ก็ขายแล้วก็
หยุดไปพักหนึ่งนะก่อน
จากเกิดเหตุเห็นหน้าหมวยหรือว่าเจมส์เขาขับรถ
ผ่านไปผ่านมาแถวนี้บ้างไหมครับ ไม่มาเลยค่ะไม่เห็น อืมอืม ตกใจไหมครับเวลา
เจอเป็นข่าวว่าเออเจมส์กับหมวยเขาถูกออกหมายจับอะครับ ตกใจแหละ

เท่าที่รู้จักเขาเป็นเด็กยังไงฮะ ก็ขยันนะ
ไม่ไม่รู้ป้าก็ไม่รู้ ไม่ค่อยรู้เลยอ่าป้า
วันนี้คุณนฤทธิ์ได้โทรศัพท์ไปคุยกับชาวบ้านที่เคยขี่จักรยานยนต์สวนกับรถกระบะ ของคนที่ไปอุ้มก้อยที่หน้าบ้านเช่านะท่านผู้ชมครับที่
ริมถนนเขาชายสนในเขตเทศบาลตะบนเขาชายสน
คือวันเกิดเหตุเขาบอกเขาหวิดจะโดนคน

บอกแค่นั้นบอกตำรวจแล้วว่าไม่ได้เป็นพยานอะไรหรอก
ทีแรกวันนั้นลุงบอกว่าแม่เกือบถูกชน
ยังมาบอกร้านค้าแถวนั้นอยู่เลย

คือคดีลักษณะแบบนี้ใช่ไหมฮะ

อาศัยอยู่ที่ระแวกบ้านของแม่ของน้องก้อยนะครับ
บอกว่าเมื่อสามสิบกรกฎาคมหลังจากที่น้องก้อยออกจากบ้านเนี่ย
เห็นหมวยกับเจมส์แล้วก็ผู้ชายอีกคนนึง
รูปร่างสูงสูงโปร่งตัดผมเกลียนมาถามหาน้องก้อย
ซึ่งมันสวนทางกับก้อยที่ตอนนั้นขี่จักรยานยนต์ออกไป
บ้านเช่าของสามีในพื้นที่เขาชัยสนไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ก็เลยเชื่อว่าสามคนนี้เนี่ย ที่มาที่บ้านแล้วไม่เจอก้อยเนี่ย
จะขับรถตามไปแล้วก็ไปเจอกันหรือเปล่า
แล้วก็ฉุดก้อยขึ้นรถกระบะไปไปทำร้ายจนเสียชีวิต
แล้วเอาศพไปทิ้งอำพลางหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นผลการชนะสูตร
ของแพทย์โรงพยาบาลสงขลานครินที่สงขลานะคะ
สาเหตุการเสียชีวิตของน้องก้อยเนี่ยค่ะ
ถูกกระสุนปืนมีบาดแผลที่ศีรษะแขนขาหน้าท้องสี่แผล
สมองฉีกขาด ปอดฉีกขาด
หัวกระสุนฝังในอยู่ที่แขนก็เลยคาดว่าเป็นหัวกระสุนปืนลูกซองด้วยนะคะ
นี่ค่ะสาเหตุการเสียชีวิตดูบาดแผลสิคะ เยอะแยะเต็มไปหมด
และมันมีประเด็นเพิ่มเติมตรงนี้อย่างที่ตำรวจตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าน้องอาจจะถูกกระทำชำราวด้วย
ก็เพราะว่าไปเจอสารคัดหลังในช่องคลอดของน้องก้อย
แต่จะมีเชื้ออสุจิปะปนหรือไม่ถูกกระทำชำราวหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวรอแบบละเอียดนะคะ
รอผลการตรวจของแพทย์อีกครั้งหนึ่ง
พลตำรวจรีวราเวชพินันท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงบอกว่า
หลังสารออกหมายจับนางหมวยกับในเจมส์สองสามีภรรยาเนี่ยค่ะ
ก็เชื่อว่าน่าจะยังคงกบดานอยู่ในพื้นที่หรือไม่ก็อยู่ในเขตรอยต่อระหว่างจังหวัดนะคะ
ตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงชุดสืบตำรวจภูทรภาคเก้า
เขาก็ทำงานร่วมกันกับตำรวจกองปราบค่ะกดดันทุกวิถีทางค่ะ
ตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วยนะคะประวัติของในเจมส์ผู้ต้องหาเนี่ยค่ะ
มีคดีติดตัวหลายคดียี่สิบสามธันวาคมปีห้าแปด
มีคดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาในเขตพื้นที่อำเภอกงหรานะคะ
ยี่สิบแปด เมษายนปีห้าแปดถูกจับข้อหาครอบครองปืน
ปีหกสามถูกจับข้อหาทำให้เสียทรัพย์และฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
เหตุเกิดในพื้นที่ตำบลโคกชะงายอำเภอเมืองพัทธลุง
ดูประวัติเขาสิคะประวัติในเจมส์ผู้ต้องหาเนี่ยโอ้โหหลายเรื่องมาก
ส่วนปมก่อเหตุก็ยังให้น้ำหนักไปที่เรื่องหนี้สินที่มาจากการเล่นแชร์นะคะ
เพราะว่าตำรวจเนี่ยเขาไปไล่ดูเส้นทางการเงินไปตรวจสอบยอดหนี้ของน้องก้อย
ยอดหนี้ของน้องก้อย สองหมื่นหนึ่งพันกว่าบาท ไม่ได้ถึงสามหมื่น
สองหมื่นหนึ่งพันกว่าบาทโอ้โหถ้าคุณถึงขั้นมาฆ่าเขามาทรมานเขาแบบเนี้ย
มันโหดเยี่ยมเกินไปไหมตำรวจบอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเหมือนกับว่าไม่ได้วางแผนล่วงหน้ามาก่อน
เหมือนกับว่าไม่ได้วางแผนว่าจะลงมือฆ่าตั้งแต่ต้นอาจจะเป็นลักษณะพลั้งมือ

ที่เป็นเครือข่ายของเรานะครับเราก็วางสายไว้หรือตรงสถานที่ที่เราคาดว่าเขาจะไปเนี่ย
แล้วก็เอากำลังไปซุ่มด้วยแล้วก็วาง คนของเราไว้นะครับส่วนทางอากาศเราก็ยัง
เราก็ยังตามอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ทางการเงินเพราะคนมันต้องใช้ต้องจ่าย
ก็ต้องดูว่าคุณไปเบิกเงินที่ไหนอะไรอย่างไร คุณไปพร้อมยานพาหนะ
วันนี้รถเรายังหาไม่เจอเราคิดว่าเขาไปพร้อมยานพานะยานพานะ
ก็อาจจะต้องขับผ่านด่านแล้วก็กระจายกระจายข่าวไปทั้งด่าน
ถ้าเจอก็คงต้อง ถ้าเจอก็ต้องก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ
เพราะว่าผมเชื่อว่าเขาน่าจะมีอาวุธ นี่นะคะหนี้สองหมื่นกว่าบาท ครับ
แต่สิ่งที่น้องก้อยโดนเนี่ยโอ้โหเธอถึงขั้นถูกฆ่าตายเอาศพไปทิ้งข้างทาง
ออกหมายจับแล้วยังจับไม่ได้นะคะคนร้าย